ชื่อเพจชื่อว่าเพจด่านจิตเนอะที่ วิจารณ์วิเคราะห์วิจารณ์การทำของด่านในพื้นที่ สาม จังหวัด
ท่านมองภาคประชาชนที่เขารวมตัวกันวิพากษ์วิจารณ์การตั้งด่านเนี่ยท่านมองยังไง
ก็ดีเหมือนกันว่าจะได้สะท้อนถึงเจ้าหน้าที่หัวหน้าด่านจะได้ว่าปรับในการด่านด่าน
เขาถามผมว่ามาจากไหนบ้านอยู่ไหนจะไปไหน
คำถามที่วนไปวนมากับการสัญจร
ถนนของผมที่เจอด่านเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แวบมาจ

ทำงานสำหรับแท่ชะแห่ง

ก็ไม่ได้แปลกเลยที่ผมจะอยู่ทุกที่

ผมอยากสัมผัสถึงความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ที่อยู่กลางถนน

วันมันรู้สึกยังไงเพื่อเป็น feeling ในการ ออกแบบงานผม
ผมรู้สึกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่รู้สึกไงตอนอยู่กลางถนน
มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ
ผมแนะนำเลยฮะไม่ควรอยู่บนกลางถนนมันอันตราย

ด่าน คืออัตราการเผาผลาญน้ำมันก็แตกแตกต่างกันฮะตอนไม่มี

ตาจดจ้องและถูกคัดกรอง
ประชาชนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ถูกจับจ้องโดยรัฐในนามของความมั่นคงในนามของความปลอดภัยสาธารณะ
เจอคนนอกพื้นที่เป็นเจ้าหน้าที่ตามด่าน
แล้วมานั่งตั้งคำถามกับสิ่งที่ไม่ควร

สัญจรบนท้องถนนของผมที่เจอด่านเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน

นานจนบางครั้งเองเรารู้สึกว่า

เหตุความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ที่

ก็ ยิงกันจน ต่อสู้จน แม็กกระสุนหมดนะครับ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ค่ะ

ห้าศพ มีผู้บาด เจ็บอีก ห้ารายนะครับ ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ กิโลเมตรแล้วก็ จับผู้ต้อง สงสัยได้รวมสิบสาม คน
ไฟลุกเต็มไปหมดเลย เท่ากับว่า นะครับบาดเจ็บ อีกห้า ราย คนร้าย ยังปล้นปืนของเจ้าหน้าที่ ผมเลยใช้นายอำเภอเป็น ผบ ปฏิบัติการร่วมซึ่งมีทหารตำรวจเป็นมือ

นอกจากจุดนี้คนร้ายยังก่อเหตุป่วนเมือง
รบกวนท่านช่วยแนะนำชื่อนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งท่านหน่อยครับ
ครับผมนายธราวุฒิช่วยเกิดในอำเภอเมืองยะลาครับ
วันนี้เราก็มาอยู่จุดตรวจที่ตำบลลำพญาครับ

สภาพในพื้นที่ของตำบลลำพญาในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ
เราก็อาจจะเคยเจอกับอาการที่ถูกคนร้ายซุ่มโจมตีนะครับ
แล้วก็ในครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิต สิบกว่ารายนะครับ
ก็ยังเป็นบาดแผลสำหรับพี่น้องที่ยังอยู่ในชุมชนนี้
ก็เป็นพี่น้องที่มาเข้าเวรยามชุดชรบ.
แล้วก็พี่น้องราษฎรอาสาที่มาทำหน้าที่เวรยามของหมู่บ้าน
มีกระแสว่าอยากให้เอาด่านออกจากถนนเนี่ยท่านมองยังไงก่อน
ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าต้องดูว่าคนนี้มีพิรุธไหม

ต้องสังเกตว่าตั้งแต่เขามาเข้าด่านตาแบบเลิกลัก
มุมของคนทำงานในพื้นที่ก็แล้วกันนะครับว่า

แต่ว่ามุมที่เรามองยืนเคียงข้างอยู่กับประชาชนเนี่ย
ก็ยังเห็นว่าปุถุชนธรรมดา
หรือว่าคนที่ใช้วิถีชีวิตตามปกติเนี่ย

แล้วก็ยังมีความจำเป็นที่จะให้ด่านเนี่ยได้ดูแล
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสงบสุขได้นะครับ
แล้วก็เป็นคนที่มาทำงานที่ด่านเนี่ย
เป็น ราษฎรเป็นชรบที่มีจิตอาสา

คนร้ายจะจะผ่านเส้นทางนี้หรือเปล่ายังไง

เราไม่รู้จะเอาอะไรเป็นหลัก
ของจากการตรวจค้น ผู้ร้ายที่ผ่านฐาน

อะงั้นเราไม่ต้องมาคุยกันว่ามันจำเป็นขนาดไหน

ที่ผ่านมาบทสนทนาพวกนี้ไม่มีไง
พอมีเหตุการณ์เยอะแบบนี้

หรือว่าสังคมนี้มันจะน่าอยู่ขนาดไหนวะ

ชายฉกรรจ์ยืนถือปืนอาก้า
แล้วเด็กมันจะจำโดเรมอนแบบไหนวะ

ไปเจอด่านที่มันมีป้ายขึ้นใหญ่ไปเริ่มเลยอะ
ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการประชดประชันของด่านหรือเปล่า
ผู้ที่ดูแลด่านเป็นเด็กลีเวอร์ไหม
ผมรู้สึกว่าเออไอ้นี่มันรู้สึกว่าไม่ไม่ยุติธรรมต่อเด็กผีเนาะ
อาจจะมีสร้างบรรยากาศให้มันผ่อนคลายนะครับ
ทีมฟุตบอลที่โปรดตุ๊กตาหรือว่ามีมัสคอต
ผมอยากจะมองด้วยใจเป็นกลางทั้งทั้งสองด้านนะครับว่า
ลดภาพของความเข้มข้นลงให้มันซอฟต์ลงมานะครับ
อันนี้ก็ทำให้มันอ่อนตัว

กลางคืนเองเนี่ยหรือบางที่มีไฟกระพริบเหมือนไฟเทค

สีของทงชาติเองมันก็มีสีแบบสีแดง

แบบสีแดงสมัยสีขาวสีน้ำเงินมันเป็นหลอดนีออนที่ไม่ได้ถูกดีไซน์ว่าทำงานให้มันถนอมสายตา
ให้มันลดสร้างผลกระทบต่อการมองเนี่ยไม่มันตั้งไว้อย่างนั้นแหละ
แล้วก็เรียงกันเป็นไฟธงชาติมันระคายสายตามันปวดตามาก
สร้างผลกระทบต่อการสัญจรในยามค่ำคืนมากๆ
แล้วก็พอเราผ่านด่านมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะเราก็มองไม่เห็น
เพราะว่าแสงมันแสบตามันแยงตาเราก็ต้องเปิดไฟสูง
เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าคุณไม่รู้เหรอ ผ่านด่านมันต้องรถไฟ
คือเอาแล้วเอาไงดีวะกูก็ไม่เห็นถนนอะกูต้องเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย เห็นสามจังหวัดสี่อำเภอเนี่ยที่นี่เป็นห้องแลบนะครับทดลองใช้เครื่องมือใหม่ๆ
มาตรการทางการทหารที่มันเข้มข้นหนักหน่วง
หลายเครื่องมือที่คุณถูก apply ใช้ในระดับประเทศตอนนี้นะครับ
ที่นี่เทสมาก่อนพรกฉุกเฉินที่คุณเจอตอนนี้นะครับ
ที่นี่ test ก่อนนะครับ ตอนปี สี่แปด เดี๋ยวจะคุณจะต้องเจอพรบความมั่นคงนะครับ
มาตรการจับจ้องตรวจสอบคน มาตรการในการควบคุมประชาชนเนี่ย
เป็นมาตรการที่พื้นฐานของหน่วยงานความมั่นคงที่มีอำนาจในทางการเมือง
ผมคิดว่าเป็นความเชื่อมโยงจากเรื่องเล็กที่สุดอย่างเรื่องด่านใช่ไหม
กับเรื่องพื้นที่ของของคนธรรมดาสามัญของพลเรือนของพลเมือง
เราจะต้องต่อรองกับผู้ที่ถือปืนนะครับ